ไปดูเรื่องของพิษภัยยาเสพติดกันบ้างที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเสพยาจนหลอนพอหลอนเสร็จปุ๊บเขาคุ้มคลั่ง
คุ้มคลั่งแล้วก็เดินไปที่หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือไปถีบประตูเขา
และที่สำคัญวีรกรรมไม่ได้จบแค่นั้นเห็นบอกว่าเคยตบหน้าชาวบ้านกันด้วย
อะเดี๋ยวดูวงจรปิดนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ
งทะเบียนด้วย อืมอืม อะ ไม้ที่ประตูนี้ก็ไม่ยก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นกล้องวงจรปิดหลักฐานบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนอะนะคะ
ตั้งแต่ที่บริเวณหน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือในพื้นที่บ้านโคกหม้อ
ตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนนี้คือวงจรปิดตอนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุ
เนี่ยค่ะโอ้โหแล้วก็แบบถีบประตูม้วนเหล็กที่บริเวณหน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าโมโหใครมาหรือว่าไม่พอใจอะไรเจ้าของร้านหรือเปล่านะคะ
ถอดเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้านแล้วก็เข้าไปสร้างความเสียหายแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ
ในขณะที่ด้านของเจ้าของร้านผู้เสียหาย แล้วก็เป็นเจ้าของคลิปวงจรปิดเนี่ย
พี่พรพี่พรนะคะบอกว่าชายที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเสพยาจนหลอน
พอหลอนแล้วก็มีอาการคุ้มคลั่งค่ะเคยก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
บางวันเห็นบอกว่าผู้ชายคนนี้นะคะมีพฤติกรรมวิรกรรมของเขาเนี่ยคือ
ทำลายข้าวของบางวันก็เอาก้อนหินมาปลาใส่ชาวบ้าน
บางวันก็มาตบหน้าคุณป้าในชุมชนคืออันนี้พฤติกรรมของเขาอะนะคะ
ที่แบบชาวบ้านบอกว่าสุดทนแล้วก็เอือมระอาอย่างมาก
แถมยังเคยไปหาเรื่องแล้วก็ต่อยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ
ชาวบ้านก็ต้องอยู่กันแบบอย่างหวาดภาวะล่าสุดก็มีการไปแจ้งความไว้แล้ว
ตำรวจก็เหมือนลงพื้นที่มาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อย
แต่ยังไม่ทันได้จับตัวผู้ชายคนนี้เลยนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะต้องแบบทนกับความหวาดกลัวไปอีกนานสักเท่าไหร่
ในขณะที่แม่ของชายคนก่อเหตุก็บอกว่าลูกชายเนี่ยนะคะ
มีอาการแบบนี้เป็นประจำอย่างไรก็ตาม
คนเป็นแม่ก็อยากให้จับตัวลูกไปบำบัดหรือว่าไปรักษาหน่อยนะคะ

เข้ามาตรวจสอบหน่อยเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนค่ะ